ส่วนเรื่องนี้ค่ะคือวัยรุ่นเนี่ยไม่พอใจลุง
ถามลุงเลยนะเงาไฟส่องหน้ากูทำไม

ถามอย่างนี้แล้วลุงไปแบบหาปลาส่องกบคุณผู้ชม
ลุงบอกแล้วผมแบบมาหาปลามาส่องกบไม่ได้ตั้งใจจะแบบเอาไฟส่องหน้า
ปรากฏว่าฝั่งนั้นจะเข้ามารุมลุง
แล้วก็บอกด้วยนะมึงฟันเลยเดี๋ยวกูยิงซ้ำ

แล้วลูกลุงออกมาช่วยดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ

ฟันคอกัน เฮ้ย เฮ้ย มาเดี๋ยวผมจะไหน เอกมาเร็วเลยพี่ เออ
เป็นไรเป็นไรเดี๋ยว
โอ้โหคุณผู้ชมลูกศรแดงคือผู้ก่อเหตุตอนแรกมีสอง

แล้วลูกศรเขียวน่ะคือลุงสมบัตินะ
นี่นี่ถ้าพี่เป็นลุงสมบัติพี่โดนโดนหนักกว่านั้นนะ

ก็ไฟกูอยู่ที่หัวกูจะให้ส่องนะไม่ส่องหน้า

ก็หันหน้าไปปุ๊บแล้วไฟมันส่องเข้าตา
ไฟส่องแยงตา ใช่มีการถามไง

ต้องให้ก้มหน้าตลอดไงพี่เบิร์ต
และเหตุการณ์นี้ค่ะพอลุงบอกลูกลุง
ลูกลุงคือใส่เสื้อสีส้มลูกศรสีเหลือง
ที่ชี้อยู่เนี่ยมาช่วยได้โอ้โหเห็นไหม
ลูกลุงแบบใส่ไม่ยั้งเลยทำพ่อเหรออย่างนี้
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ซึ่งลูกชายของลุงสมบัติเนี่ยนะคะ ก็กำลังรุมวัยรุ่นต่างถิ่นเลย
ตอนแรกมีสองแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปหนึ่งแล้ว
แหมจับเอาไว้ได้คนหนึ่งลูกศรสีแดงนั่นน่ะ
ผู้ชายเสื้อฟ้าที่ซุดลงไปแล้วอะค่ะอันนี้จับได้นะ
นักข่าวของเราเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุ
ไปดูซิจุดที่ลุงสมบัติโดนทำร้าย
จุดที่ลูกลุงมาช่วยจุดนี้
ซึ่งคุยกับลุงสมบัติลุงสมบัติเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะลุงออกไปหากบหาปลานะ
แล้วทีนี้ พอหาปลาเสร็จ
ก็เดินมาตรงถนนนี่ทำท่าให้เราดูด้วย

ไฟฉายไฟส่องกบมันก็ติดอยู่ที่หัวใช่ไหม

มากันสามคนก็หันหน้าไป

ตอนแรกลุงคิดว่าหลานชายลุง

เอาไฟส่องหน้ากูทำไมมึงนักเลงเหรอ
ทีนี้ลุงบอกว่าเนี่ยผมมายิงปลามาส่องกบไม่ได้อะไรครับ

หลังจากนั้นวัยรุ่นสองคนถือมีดขอมาเลย

บอกกับเพื่อนแหละมึงฟันเลยเดี๋ยวกูยิงซ้ำ
ทีนี้จังหวะนั้นลุงก็กลัวนะ

แล้วปรากฏว่าฝั่งวัยรุ่นอะ
โอ้โหเอามีดขอมามาฟันที่ชายโครงลุง
ลุงก็เอาด้ามปืนยิงปลายกกันเอาไว้ได้นะคะ
ทีนี้ตอนที่โดนรุมทำร้ายอยู่นะ
จังหวะนั้นน่ะหนึ่งในวัยรุ่นก็ตะโกนมาอีก

ลุงพยายามหนีหนีไปถึงถนน

หลานลุงไปตามลูกชาย
ตามลูกชายมาก็คือชายเสื้อส้มคนนี้

พอลูกมาถึงปุ๊บก็รุมกระทืบเลย

น่วมเลยคิ้วแตกเลยค่ะ
เนี่ยทีมข่าวเลยไปคุยกับชายเสื้อส้มในคลิป
คุณผู้ชมชายเสื้อส้มคือลูกศรเหลืองนะ

เขาบอกว่าหลังรู้ว่าพ่อโดนทำร้าย

และที่เห็นในคลิปว่าเขาใช้กำลังเนี่ย

ผมก็เลยสาวหมัดใส่ไอ้วัยรุ่นที่เอามีดมาฟันแบบไม่ยั้ง

ก็เลยจับตัววัยรุ่นคนนั้นได้สำเร็จ
แล้วก็ส่งตำรวจครับนี่คนนี้ทางขวานี่นะ
ลูกชายลุงสมบัติเขาสารภาพด้วยนะ
ก็คนนั้นเอามีดฟันพ่อจริง
เพราะว่าไฟมันแยงตาไง โอ้โห
แล้วนี่คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะคะคุณจุธามาศเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะจริงคนในบ้านของพี่จุธามาศ
หลับกันหมดแล้วแล้วได้ยินเสียงปั้งปั้งมา
เสียงปืนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย
ได้ยินเสียงแม่ตกใจวิ่งออกมาดูค่ะ
ก็เห็นว่าสามคนกำลังฉุดกระชากลุงสมบัติอยู่
จังหวะนั้นลูกชายลุงก็มาช่วย
แล้วเห็นเลยว่าฝั่งไอ้วัยรุ่นนั่นน่ะ
กำลังจะหนีเลยรีบเอามือถือมาถ่ายคลิปไว้
ตำรวจบอกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะรับสารภาพ
ก็ลุงสมบัติยังไม่ได้มาแจ้งความเลย
กลายเป็นว่าตำรวจต้องปล่อยตัวคนที่มาทำลุงไปก่อน
แต่ถ้าเกิดลุงจะเอาผิดต้องไปตรวจร่างกายนะ
เอาใบรับรองแพทย์มานะแล้วก็มาแจ้งความ
จะได้เรียกมาสอบตามกฎหมายต่อ ไปด้วยนะ คะ ก็ถามมาตำรวจก็ถามอะเนาะ ครับ